ค่ะต้องขึ้นอยู่กับตัวเจ้าหน้าที่ของแต่ละคนด้วยอะค่ะ
ในกรณีที่ของเราอะค่ะ มันมีส่วนผสมหรือสารอะไรบางอย่าง
ที่มันแบบอาจจะอยู่เป็นข้อห้ามหรือห่วงห้ามอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็จะสามารถผ่านไปได้ไหมคะ
คือถ้ามันห้ามถ้ามันห้ามอะค่ะทางเราจะพิสูจน์ให้ก่อน
แล้วก็จะแจ้งกับทางลูกค้าเองอะค่ะว่า
สารตัวนี้ไม่สามารถที่จะใส่ลงไปได้
ก็ต้องรบกวนให้ลูกค้าตัดออก

หรือว่าตัดในส่วนของการที่เราจะยื่นเอกสารให้ทางอย.ค่ะ
ในการยื่นเอกสารให้ทางอย.ค่ะ
แต่ว่าเราก็ยังใส่สารไอ้พวกนี้ได้ใช่ไหมคะ?
แต่ว่าเราก็ไม่ต้องแจ้งไปกับทางอย.ว่าเรามี
มันก็ได้ค่ะ แต่ถ้าสมมติอย.สุ่มตรวจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็อาจจะ
แล้วถ้าสถานที่ผลิตหรือว่ามันเป็นบ้านเป็นอะไรของเราอย่างเงี้ยค่ะ

อ๋อ เพราะฉะนั้นเราก็แจ้งที่อยู่ของเราไปได้เลยใช่ไหมคะ

ถ้าสถานที่ผลิตของเรามันเป็นบ้านนะคะ
ได้ค่ะ ไม่ได้มีปัญหาค่ะ

อย. ที่ได้จากเราเนี่ยไปให้ทางเราจ้างคุณจ้างผลิต
ใช่ไหม คุณก็เอาเลขอปยไปให้เขาติดให้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณไม่ของเราหมด ค่ะ ก็คือใช้ที่อยู่ของเขาอะเหรอคะ อืมก็คือเขาผลิต
ให้แต่ว่าที่อยู่ที่ต้องใส่ก็คือต้องเป็นบ้านเรา ใช่ คือคือทุกอย่างเป็นของเราหมดเลย แต่เวลาเราไปจ้าง
ดเราก็เอาเลขอย.ของเราเนี่ยที่เราทำถูกต้องตามกฎหมายแล้วเนี่ยเอาไปให้เขาติดบนตัวสินค้าของเราค่ะ
ถ้ามันมี ส่วนผสมหรือมันมีสารอะไรที่ เอ่อทางอย.ขา ไม่อนุญาตเรา
จะบอก เราจะบอกคุณ นักวิชาการเรารู้หมด
ว่าตัวนี้ใช้ได้หรือไม่ใช้ไม่ได้ต้องทำยังไงมีวิธีการ
เราให้คำแนะนำปรึกษาลูกค้าด้วยค่ะ
คือเราก็ไม่ต้องใส่ไปในเอกสารที่เราจะต้องกรอกให้อย.ใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วเราก็ไม่ต้องแสดงบนฉลากค่ะ
ส่วนเราจะใส่หรือไม่ใส่ในการผลิตก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าตอนกรอกนี่ เราก็คือ ไม่ต้องกรอกลง่ ไปให้อย.ใช่ ใช เห็น
ใช่ใช่ คือบางทีอะนะ ถามว่าคนทำงานบางทีถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
มันก็ไม่มีหรอกเนาะ แต่ว่าเราต้องทำยังไงไม่ให้ไม่ให้โดนอย่างที่คนอื่นเขาโดนกันอะ ค่ะ
ที่ทุกวันนี้ เมจิกสกินอะไรโดนอะ อืม